เก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับคุณผู้ชมยังอยู่กับเราในวันนี้ตลอดข่าวเช้านี้มาในช่วงนี้เดี๋ยวจะมาดูเรื่องราวอาชีพดีๆทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทยเลย ครับ ใช่แล้วค่ะเป็นเรื่องราวของไอเดียนะที่ เอามาทำเป็นอาชีพมีหนุ่มคนหนึ่งคุณเป็นจิตอาสา ก็ช่วยในเรื่องของการกู้ชีพกู้ภัยนี่แหละคราวนี้เก็บเงินเพื่อไปแต่งรถกู้ชีพ ครับ
จะมีส่วนช่วยเหลือสังคมก็เลยมาทำงานกู้ชีพนะคะพอทำงานโตขึ้นมีกำลังทรัพย์ก็เลยมาตกแต่งรถที่เป็นแบบเก๋ไก่ไม่เหมือนใครงบกว่าแสนบาททีเดียวคือก่อนหน้านี้เขาทำรถที่เป็นโดเรมอนไปแล้วนะ
คราวนี้มาทำเป็นมินเนียนอีก
เออคุณพี่ค่ะทำไมสุดยอดไอเดียแบบนี้คุยกันหน่อยค่ะ

พอเข้ามาเจอมินเนี่ยอาจจะแบบเออมีความสุขกำลังใจดีดูแล้วว่าเบิกบานนะ น้องหนูได้รับอุบัติเหตุพอขึ้นมาบนรถ